ลูกศิษย์ของพระปรีชานะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาอิติสุขโตหัวหิน
ได้ออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊คค่ะบอกว่าหลวงพ่อได้ลาศิกขาแล้ว
เพราะว่ามีประเด็นมีคนไปร้องเรียนกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงไก่เป็นลักษณะของไก่ชนค่ะ
เฟซบุ๊คชื่อวัดเขาอิติสุขโตหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
มีพระครูบรรพฤษพัฒนาคุณหรือหลวงพ่อปรีชา
อายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ลูกศิษย์คนสนิทก็โพสต์ข้อความบอกว่าหลวงพ่อปรีชาฝากเอาไว้
บอกว่าบวชมาสามสิบสามปีไม่ยึดติดกับลาบยศสรรเสริญ
ทำแต่ความดีช่วยเหลือพระพุทธศาสนาไม่เคยขัดแย้งกับใคร
หลวงพ่อปรีชาบอกว่าชอบไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจ

พอนำไปชนก็จะเก็บปัจจัยรวบรวมทำบุญ
สร้างวัดเขาอิติสุขโตสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ด้วย
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบเรื่องของความขัดแย้งของพระสาขา
ที่มีต่อข้าราชการคนหนึ่งจนมีเรื่องร้องเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ก็คือหลวงพ่อก็เลยประกาศลาศิขานะคะ
ซึ่งลูกศิษย์จำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ตกใจแล้วก็ใจหายที่ท่านเจ้าอาวาสประกาศลาศิกขาอย่างไม่มีวี่แววมาก่อน
เนื่องจากว่าหลวงพ่อปรีชาเป็นพระนักพัฒนา
จนมีถึง สิบเอ็ด สาขาเป็นที่เคารพนับถือของประชาชน
ด้านพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน
เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพฤษหรือวัดเขาต้นงิ้วก็บอกว่า
เรื่องเจ้าอาวาสวัดเขาอิติสุขโตลาศิขาเป็นเรื่องจริง
แต่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงลาศิกขาอย่างกระทันหัน
ขณะที่พระครูสุนทรคิรีวงศ์เจ้าอาวาสวัดหนองซอ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปรีชา
และรักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอิติสุขโต
บอกว่าไม่รู้เหตุผลเหมือนกันค่ะ
แต่หลวงพ่อท่านได้เปลยกับลูกศิษย์ที่สนิทสักสองสามคน

ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าหลวงพ่อลาศิขาแล้วไปอยู่ที่ไหนนะคะ